หลายคนกลัวเข็มคุณกลัวเข็มไหมคะเวลาฉีดยา

ไม่รู้ว่าคุณพี่คนนี้พี่ผู้หญิงเสื้อเทาคนนี้
เขากลัวเข็มหรือเขากลัวเจ็บหรือเขากลัวอะไรก็ไม่รู้ค่ะ

แต่เขาก็เอะอะโวยวายนะแล้วก็บอกกับพยาบาลบอกว่า
ถ้าเจ็บนะ ตบแล้วง้างมืออย่างนี้เลยอะ

ลองไปดูคลิปค่ะ

เจ็บตก ค่ะ เดี๋ยวขอเช็ดเอง
มนุษย์เราเอ๋ยไปมาทำไมเนี่ย นี่เนี่ยหนูมา
ที่แห่งนี้หนูเคยทำงาน

ขนาดนี้ คือพี่เขาเขาอาจจะกลัวเข็มไหมอาจจะ กลัวเจ็บไหม โอ้โห เขา คงกลัว แหละ
นะฮะแต่อย่างหนึ่งคือบุคลากรด่านหน้าเนี่ย
ต้องเสี่ยงชีวิตขนาดนี้เลยเหรอ คือดิฉันอยากที่จะให้ทุกคนช่วยกดส่งหัวใจ
รัวให้กับบุคลากรด่านหน้าทุกคนจริงๆนะคะคือมันก็มีหลายรูปแบบจริงๆเนี่ย
คือคุณพี่ผู้หญิงเสื้อเทาคนนี้เนี่ยไม่รู้ว่ากลัวเข็มหรืออะไร
ร้องเพลงบอกมนุษย์เราเอ๋ยเกิดมาทำไม อันนี้ก็ไม่รู้จะตอบยังไงเหมือนกันนะคะ
แต่เอาเป็นว่าจังหวะที่พี่เขาบอกเลยว่าแบบถ้าเจ็บตบนะ
แล้วก็เงื้อมือค้างทำท่าตบไว้เนี่ยแบบนี้

เท่าที่เห็นคือเห็นไหมคะว่าจะมีเจ้าหน้าที่คนอื่นอื่นเนี่ย
เดินมาใกล้ข้างหลังมือพี่เขา
คือกะว่าคือทางเจ้าหน้าที่ต้องฉีดเขาก็ต้องฉีดนะ

มินคิดว่าถ้าเกิดสมมุติว่าคุณพี่แกเหวี่ยงมือมาเนี่ย
คงจะรอจับแหละเพื่อไม่ให้ตบ
เพราะเอาจริงนะถ้าคุณพี่ตบพนักงาน

คุณพี่โดนข้อหาทำร้ายร่างกายด้วยนะคะ
เพราะสุดท้ายก็อุ้ยไม่เจ็บเลยอะมือนิ่มมากอะ

ไม่แน่ใจว่าพี่แกทำคอนเทนต์หรือเปล่านะคะ
เราไปคุยกับเจ้าของคลิปคือคนที่ถ่ายคลิปนี้
ชื่อว่าคุณวีนาชาลีอายุยี่สิบเก้าปี
ขายอาหารทะเลแห้งอยู่ที่ตลาดร้อยเสานะคะที่เมืองระยอง
เธอบอกว่าก็เธอพาพี่สาวไปฉีดวัคซีน
ห้างสรรพสินค้าที่จังหวัดระยอง

เธอบอกลุ้นจริงนะกลัวเจ้าหน้าที่ถูกทำร้าย
ขอชื่นชมเจ้าหน้าที่จริงที่ใจเย็น
แล้วก็ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่
คุณพยาบาลก็ใจเย็นมากก็ขอบคุณมากเลยนะคะ
พยาบาลเขาก็เหนื่อยแล้วแล้วก็มาเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้อีก
ก็เป็นกำลังใจให้พยาบาลทุกคนที่ทำหน้าที่ตรงนี้นะคะ

เดี๋ยวเข็มมันหักหักคาอยู่เนี่ยเป็นเรื่องอื่นไป
มีน้องคนหนึ่งน้องมห้าเคยรีวิวเอาไว้นะคะ
ว่าฉีดวัคซีนเนี่ยเจ็บน้อยกว่าอกหักเยอะค่ะ